ในส่วนของสมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาไม่ได้ไปดูบทบาทของตัวเองว่าอยู่ตรงไหนก่อน

ทีมอื่นๆที่อยู่ในลีกด้วย
อันนี้ถามว่าสมาคมรับผิดชอบตรงนั้นได้ไหม
มันหาทางออกเคลียร์กันไม่ได้จริงครับเพื่อเพื่อให้มันเดินต่อ
ก็ตอนแรกเนี่ยเหมือนทีมงานเขาจะให้ผมอยู่ตรงกลาง
พอเขาคิดว่าสองท่านนี้มีปัญหากันหรือเปล่าไม่ใช่

อ้าวแล้วสรุปคือไม่มีปัญหากันแล้ววันนี้ ใครใครคือปัญหาของเรื่องนี้ครับ
ที่จะต้องให้คนดูเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย
วงการบาสเก็ตบอลที่มันเกิดการแบบแยกลงแยกหลีกอะไรอย่างนี้
จริงมันไม่ใช่พอยต์ของเรื่องเรื่องวันนี้ถูกไหม อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ จริง ๆ เลย ผมว่าในในส่วนของวงการบาสเกตบอลที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
มันมันต้องไปดูว่าบทบาทของแต่ละแต่ละคนมันอยู่ตรงไหนก่อนใช่ไหม
สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร
ทำในส่วนของไอ้กีฬาสมัครเล่นนะครับในส่วนของไอ้สมาคมกีฬาบาสเกตบอลอาชีพเนี่ย ครับ
แต่คราวนี้ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดณปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของสมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาไม่ได้ไปดูบทบาทของตัวเองว่าอยู่ตรงไหนก่อน
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุตรงนี้คิดว่า
บทบาทของตัวเองเนี่ยควบคุมดูแลทั้งหมดทั้งประเทศเลย
เป็นของเขาคนเดียว ต้องมองอย่างนั้นก่อน
ดังนั้นเลยในวิธีการการทำกีฬาเนี่ย

ดังนั้นเลยเนี่ยขบวนการจะจัดการแข่งขัน
หรือจะดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องกีฬาทั้งหมดเนี่ย
ผมว่าทุกคนในประเทศนี้
มันสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมได้

เกิดการยอมรับแค่ไหนตรงนั้นมากกว่า
ถ้าพูดถึงว่าในมุมมองนะครับ

อันนี้มันจะคล้ายๆกับพวกมวยไหมมวยไทย
มวยไทยอาชีพหรือมวยไทยสมัครเล่นอะไรอย่างนี้

ทำไมของบาสต้องต้องมีประเด็นเรื่องพวกนี้ครับ

เขาเขาไปยึดโยงกับการที่ว่าเขาเป็นสมาชิก
ฟีบ้าต้องต้องพูดอย่างนั้นดีกว่า
บังเอิญประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎหมายสองฉบับ

มันปรับมาจาก สองห้าสองแปด ปี สองแปดอ่าครับ

แต่ดังนั้นเลยเขาก็ยังไปยึดโยงกับสิ่งตรงนั้นอยู่
ต้อง เรียนทางคุณเจกับทางผู้ชมที่บ้าน แค่นั้นเองครับ
เพราะหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เข้าใจ ใช่
ทางคุณชัดชัยเนี่ยเป็นเอ่อทางนายกสมาคมของบาสอาชีพ ค่ะ
ส่วนที่ที่มีมีประเด็นที่มีหนังสือเรื่องการไม่รับรองเนี่ย
เป็นหนังสือที่ออกมาจากทางสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งอันนั้นเนี่ยโดยวัตถุประสงค์หลักเนี่ยคือการทำบาสเกตบอลเอ่อเพื่อความเป็นเลิศ
เหมือนที่เราเคยได้คุยกันว่ามันมีเรื่องเอ่อเอ่อเอ่อกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ
กับเพื่อเอ่อเอ่อความเป็นอยู่เพื่อเอ่อพวกปากท้อง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อสมาคมของบาสอาชีพเนี่ยมันก็คือเป็นอาชีพจริงมีการแข่งขันเอ่อเป็นลีกสูงสุดของประเทศ
ถ้าเทียบกับ ฟุตบอลก็คือเหมือนไทยลีก
มีมีทีมอยู่ทั้งหมด สิบ ทีมในลีกนะครับ
ส่วนทางฝั่งของเอ่อสมาคมเอ่อกีฬาบาสบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาบอกว่าเขามีสมาชิกอยู่ทั้งชมรมแล้วก็ สมาคมบาสเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สมาคม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยหลายสโมสรผมก็ไม่เคยได้เจอหรือไม่ได้เคยเห็นเขาแข่ง
ผมก็คิดว่าเราอยู่ในวงการบาสมา สาม ปีเนี่ยแล้วก็ส่งหลาย ๆ รายการ
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ข้อที่มันเป็นข้อพิพาทเนี่ยก็คือว่าทางสมาสมาคมกีฬาบาสเกตบอล
ซึ่งสองสโมสรเนี้ยก็ เป็นสโมสรที่ มีความสัมพันธ์รวมถึงบุคลากรเนี่ยที่ ยุ่งเกี่ยวทางตัวนายกสมาคมหรือว่าทำงานอยู่ในในในสมาคมใน
มุมที่ว่าเป็นทีมสตาร์ฟของทีมชาติเอ่ยอะไรเอ่ยหลายคนก็เป็นเจ้าหน้าที่ของในสโมสรนั้น
ซึ่งทั้งสองทีมนี้ก็ได้ทำการแข่งขันอยู่ในลีกมาตั้งแต่ทีมผมจะเข้ามาด้วยซ้ำ

แต่จนกระทั่ง จนกระทั่งปีนี้เนี่ยเขาก็เอ่อไม่ได้มาลงแข่งกับตรงนี้แล้ว ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือจากการที่ว่าได้มีการตรวจสอบ ซึ่ง หน้าที่ของทางทางสมาคมบาสอาชีพเนี่ยรวมทางลีกเนี่ย
ก็ได้ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้ง ข้อพิพาทเกี่ยวเรื่อง มีเข้าไปยุ่งเกี่ยวการพนัน
ซึ่งเป็นเรื่องหลักการล้มบาสซึ่งมีเรื่องอื้อฉาวอยู่ตลอดทำให้ ความน่าเชื่อถือของลีกเนี่ยได้ ลดลงมา
แต่ด้วยความที่ว่าคุณทัชชัยเองเนี่ยก็ คือวัฒนธรรมไทยเราเราก็พูดกันตรงๆนะตรงนี้ว่ามันคือถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพาอาศัยกัน
เราไม่ได้จะฟันเหมือนเหมือนกับที่เมืองนอกที่ถึงเวลาเอออะไรคือไม่ต้องคุยกัน สโมสร
แต่เราก็พยายามอยู่ตรงนั้น แต่อยู่ดีๆ วันดีคืนดีคือเขาเก็บข้าวเก็บของบอกไม่ไม่อยู่ลีกนี้แล้วแล้วถึงเวลาบอกว่าเอ่อโยนปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาทางที่ลีกที่คุณทัชชัยดูอยู่ ผมก็ว่าไม่แฟร์
เพราะว่าที่ผ่านมาที่บอกว่ามีหนังสือบอกว่ามีการตักเตือนอะไร ผมก็เป็นผู้บริหารผมเป็นเจ้าของสโมสร เวลามีประชุมเจ้าของสโมสรเอง ผมก็นั่งอยู่ในนั้น ก็ไม่ได้เห็นมีหนังสือหรือว่ามีการตักเตือนมาซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งกระทบต่อผม
อีกลีกหนึ่งซึ่งเราทำควบคู่กันเพื่อพัฒนาบาสไม่ให้ว่าบาสมีจำกัดอยู่ที่ว่าคนหลายคนบ่นบอกว่าทำไม
ฤดูกาลหนึ่งมันสั้น แต่มันมีข้อ จำกัดของทั้งทีมเอ่ยทั้งอะไร หลาย ๆ อย่างที่คุณทัชชัยทำเนี่ยถูกบีบอยู่ในกรอบของการที่ว่า อ่า
ทุกทีมต้องเห็นด้วย ซึ่งถ้าเราจะย้อนกลับไปดู
ถามบอกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเรื่องทั้งตารางการแข่งขันเอ่ยอะไรต่อมีอะไรนะครับ
กฎกติกาการเอาผู้เล่นเข้ามาเอาเปลี่ยนผู้เล่นออกต่างชาติหรือคนไทยก็ตามเนี่ย
ทุกทีมก็ต้องเห็นชอบด้วย ซึ่งวันนี้ก็เลยผมก็เลยตั้งคำถามว่า
ร่วมสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทีมที่มีความสัมพันธ์อยู่กับทางสมาคม ครับ
สมาคมสามารถพูดได้บอกว่าไม่ส่ง หรือไม่รับรองไม่เห็นด้วย แย้งมา
ที่ผมเห็นตลอดสามปีที่ผ่านมาไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้นะ แล้วนะวันนี้จะมาบอก
บอกว่าตักเตือนแล้วคุณทำผิดนู่นทำผิดนี่ทำผิดนั่น
ผมบอกว่า ชาวบ้านที่ไม่ได้ติดตามเขาจะไม่รู้แล้วมันไม่แฟร์
โอเคผมเข้าใจพอยแล้วคือประเด็นคือว่าอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
โอเคถ้าคุณจะบอกว่าเราผิดก่อนอันนี้เราก็เห็นว่าคุณก็จะมีประเด็นเหมือนกัน
แต่เราก็ไปด้วยกันเพื่อพัฒนาวงการนั่นคือสิ่งที่ต้องการที่จะสื่อสารในวันนี้
ฉะนั้นประเด็นมันก็คือว่าอีกเรื่องหนึ่งต้องเข้าใจก็คือ
ของคุณพายุเนี่ยอยู่ในโครงสร้างลีก ที บี แอล ของที่นี่แต่ก็ยังมีลีก
ไม่มีปัญหา เพื่อเพื่อ ให้การแข่งขันคือโปรแกรมมันมันยาวนานกว่าเดิม ไม่ไม่ไม่มีประเด็นตรง นี้
ไหมอย่างน้อยจบรายการนี้ยังไปต่อรายการนี้
นักกีฬาก็จะได้เป็นอาชีพมากยิ่งขึ้นมีเวลาในการเล่นเล่นซ้อม
หรือว่ามีเบี้ยเลี้ยงอะไรมากขึ้น ผมต้องอธิบายก่อนว่าในจุดของ
ความเป็นอาชีพของเขาใช่ไหมฟีบ้าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณก็ต้อง
มันไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะเราเป็นคนไทย
ก็มีหลาย ๆ ประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยขอสมัครเข้ามาเยอะ นะฮะอืม
ดังนั้นมามันก็ไต่ step ไป คุณเล่นจากข้างล่างมาเสร็จปั๊บใช่ไหม
คุณก็ก้าวกระโดดขึ้นมาโดยลักษณะการ การคุณได้แชมป์ได้อะไร
ณ ปัจจุบันตอนนี้เราวางไปถึง สิบ ใช่ไหมสิบ จริงๆ สิบ ทีมเนี่ยเราทำมาอยู่ประมาณสัก สี่ ปี นะฮะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
พอมาตรงนี้เลยเนี่ยเราก็มาจัดระบบการ draft เพื่ออะไรฮะเพื่อให้แต่ละสโมสรเนี่ยมันได้ match กัน
ใช่ไหมฮะ draft ผู้เล่น คราวนี้อาจจะมีบางส่วนอาจจะไม่อยากได้บ้างอะไรต่ออะไร
ที่มันเกิดประเด็นตรงนี้เพราะอะไรฮะเพราะแต่ละคนเลยเนี่ย
แล้วผมถามว่าความเป็นอาชีพมันจะเกิดได้ไง
เพราะคุณยังมองอยู่ในเรื่องของความเป็นแชมป์อยู่ ถูกไหมฮะ
เพราะจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยคุณต้องเลิกคิดไปแล้วมันต้องเป็น sport entertain แล้ว ต้องเป็น sport entertain อ่า เข้าใจ
และส่วนหนึ่งของไอ้ตัวนักกีฬาที่มันจะขึ้นมา top สิบ ข้างบนทั้งหมดเลยเนี่ย
มันต้องกระจายไปทุกสโมสร ถูกไหมฮะอืม
เพื่อให้มีไอดอลของแต่ละสโมสร มันถึงจะไปด้วยกันได้เพราะว่าที่เขา
มันก็ถูกขัดแข้งขัดขามาตลอด ถูกไหม
ก็พยายามสู้มาสู้มาตลอดมาถึงวันนี้เลยเนี่ยผมคิดว่า
ประเด็นตรงนี้เลยผมคิดว่า บางสโมสรยอมรับไม่ได้
ถูกไหมฮะเพราะนักกีฬาของฉันจะต้องเหนือกว่าคนอื่นหมด
เพราะอะไรเพราะเขาสร้างมูลค่าของสโมสร นะบริบทมันต่างกันฮะ อ่าครับ
ตราบใดถ้ายังมองว่าความเป็นแชมป์อยู่เนี่ยเขาก็จะใช้วิธี การของเขาไปอ่ามันจะได้ไม่
ไม่ผูกขาดความสำเร็จในมุมมองทุกทีมสามารถสลับสับเปลี่ยนกันมาได้
กันฮะมันต้องไปด้วยกัน ใช่ ใช่ มันก็ จะเกิดความคู่คี่ มูลค่าอาจจะเกิดในมุมมองถูก ไหม

เพราะฉะนั้นการการความสำเร็จของของลีกเนี่ยมันคือความ สำเร็จของทีม อ่า
เพราะว่าทุกคนก็จะได้ เอ่อ เอ่อ รายรับเข้ามา
แต่ปัญหาคือว่าในเมื่อมีทีมที่ไม่ให้ความร่วมมือก่อนหน้านี้ โอเค
ก็คือ เอ่อไม่อยากจะใช้คำว่ามาขวางนะครับ
ก็คือในการที่ว่าจะต้องเอ่อ เอ่อไม่ยอมให้เกิดกลไกที่ทำให้มันมีความเสมอภาคต่อทุกๆสโมสร
แต่กลับกลายเป็นว่ามีปัจจัยข้างนอกเข้ามา
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยไม่พอก็ยังจะมี ความอื้อฉาวเกี่ยวกับ ข้อพิพาทเรื่องการพนันการล้มขึ้นมา
มันทำให้ยอดคนดูต่ำลง
ซึ่งตรงนี้มันมันไม่ใช่สิ่งที่ที่มันมโนอยู่แล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในในข่าวเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาสโมสรผมเป็นสโมสรเดียวที่ที่ ออกตัวมาต่อสู้เรื่องเรื่องนี้โดยตรง
มันก็ทำให้ว่าแม้กระทั่งก่อนที่ปีที่เราจะมาแข็งแรงเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มียอดคนดูที่ติดตามสโมสรเราค่อนข้างเยอะ

มันจะมีพูดได้ว่าสกอร์สูงสกอร์ต่ำอะไรอย่างนี้นะครับ
มันก็จะไม่มีตรงนั้นมันก็เลยทำให้คนดูกลับมาดู และปีที่แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าพอเราได้เห็นในในสนามเนี่ยแฟนบาสเริ่มกลับมา
จากปีแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยคือแทบจะแบบ คนดูน้อยกว่าทีม
เจ้าหน้าที่เอ่ยผู้เล่นเอ่ยอะไรจนแบบแฟนแฟนคลับอาจจะเขินๆหน่อยนะครับ
จนตอนนี้เนี่ยคือมีจำนวนคนมาดู พอสมควรรวมถึงที่ดูทางออนไลน์ด้วย มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
แต่การที่ว่าณวันนี้เนี่ยเราจะปล่อยอยู่ดีๆ จะมาบอกบอกว่าฟันลงดาบ โดยที่ไม่อธิบายเหตุผลต่อ สาธารณชน อืม ครับ
ซึ่งผมก็บอกว่า ขอพูดแทนรายการนี้ว่าวันนี้ก็ได้เชิญทางอีกฝั่งหนึ่งมาด้วย
วันนี้เรามาไม่ใช่เพื่อว่ามามาเล่า sad story ของเราแต่เราเราต้องการเราบอกเรายินดีเลย ผมกำลังจะถามอยู่พอดี
ฟีบ้าส่งหนังสือมาเนี่ยผมตั้งคำถามบอกว่า เอ่อ เขาได้ยินอะไรมา มีใครแจ้งเขาเข้าไป แล้วที่แน่ๆคือไม่ใช่ผมผมมีมีคนมากล่าวหาพอมีคนตั้งคำถามบอกอยู่ดีๆทำไมฟีบ้ามาทำอย่างนี้ผ่านมาสิบปีทำไมไม่เคยทำอยู่ดีๆก็มีคนมากล่าวหากล่าวอ้างบอกว่าเป็นผมที่ผมไปยื่นผมบอกไม่ใช่ผมแน่ๆแล้วผมยินดีเลย ให้ตรวจสอบนั่นรวมถึงเช็คกับฟีบ้าก็ได้

ถามว่าสมาคมรับผิดชอบตรงนั้นได้ไหม
อันนี้มันคือข่าวที่ใหญ่มากๆนะสำหรับคนที่โอเคคนที่ติดตามบาสเกตบอลในบ้านเรามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนทางฝั่งขั้วของพวกอเมริกันเนี่ยมันเลยอาจจะไม่ได้ดูเป็นเรื่องที่ใหญ่สำหรับคนวงการกีฬาผมคิดว่ามันมันใหญ่มากเพราะว่ามันก็คือทำให้คนที่เขาสู้มาเป็นสิบสิบปีนะคือ มันมันแตกสลายไปเลยมุมมองนี่มันมันหาทางออกเคลียร์
ไม่ได้จริงๆครับเพื่อเพื่อให้มันเดินต่อโอเคจะบอกว่าทางฝั่งเขาตึงเกินไปหรือว่าทางฝั่งเราจะเสนอทางออกไงเพื่อให้มันมันลงตัวจะบอกว่ามันไม่มีผลประโยชน์มันก็คงไม่ใช่นะแต่ว่าเอาวงการเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ยเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเดินได้มันมีมุมมองครับ
ผมก็ให้น้องก็ทำไปเขาถึงได้กระโดดแยกตัวไปเฮ้ยผมทำอย่างนี้ตามแนวคิดงี้
ถ้าถ้า ถ้ามองถ้ามองในแบบเห็นแก่ตัว มองในรูป ธุรกิจ แต่ผมกลับบอกว่าไม่ได้นะ ถูกไหมนั่นนั่นน่ะสิใช่ไหมฮะ
ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยบอกดูที่การกระทำ
ถ้าในวันนี้ลีก ของผมสามารถเริ่มได้ผมบอกว่าเราถอยให้และเรายังยืนยืนการที่ว่าเราส่งทีมอืม
แต่ที่คุณเจบอกว่าจะหาจุดที่จะทำให้ตรงนี้ยุติลงได้ไหมบอกได้
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายต้องพร้อมที่มาที่โต๊ะเจรจาก่อน และควรจะต้องมีคนกลางที่มีอำนาจสูงสุด
ไม่ว่าจะเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือใครก็ตาม ไม่ใช่ว่ามีการล็อบบี้ล็อบหลัง
หรือหรืออะไรเกิดขึ้นทำนองนั้น จะต้องมีผู้ใหญ่ที่ถึงเวลาแล้วเปิดอยู่ในอยู่ใน forum ที่มัน open จริง ๆ
ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ สมาชิกจริง ๆ รวมถึงคนที่ไม่ใช่ stakeholder
คนที่ไม่ใช่สมาชิกจริง แต่เป็นคนที่อยู่ในในวงการนี้
วันนี้เนี่ยเท่าที่คุยโอเคแหละการออกสื่อคือผมเชิญด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
คือไม่ได้อยากจะมาเรียกร้องอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าพอมันเป็นเป็นประเด็นปุ๊บเนี่ย
เราก็อยากจะต้องถามคราวนี้ในมุมของทางฝั่งสมาคมเองเนี่ย
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวถ้าเราติดต่อเขาได้เนี่ยเขาเขาอยากจะพูดคุยหรือจะจะหาทางออกกับเรายังไง
คือผมว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เวิร์คกับวงการ
ว่าหลายคนก็มีความกังวลมันมันมีแต่ข้อเสีย
คือผมอะที่กลัวที่สุดคือคนที่จะกระทบเยอะที่สุดคือเยาวชนที่เล่นบาสเกตบอล
ที่กำลังขึ้นมาที่ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้อนาคตจะเป็นยังไง
ใน เมื่อผู้ใหญ่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าเอ่อเอ่อแสงปลายอุโมงค์จะมีไหมครับ อา
หรือว่าพอเข้าสู่อุโมงค์บาสเกตบอลไทยเนี่ยก็คือไปไม่รอดแล้ว
ยกเว้นแต่ว่าจะไป ไปเรียนเมืองนอกเกิดมีทุนทรัพย์ที่บ้านส่งไป
ไปเล่นที่นู่นแล้วมีหนทางทางอื่นที่ไม่ใช่เมืองไทย
ผมกลัวตรงนี้ที่สุดคือว่าถึงเวลาแล้วเยาวชนที่เล่นบาสเกตบอลอาจจะทำยังไง
ส่วนรุ่นพวกเราหรือรุ่นที่เด็กกว่าผมหน่อยเนี่ยก็เขาแก่ไปกันหมดแล้ว
แต่เขาก็ยังอยากเห็นวงการให้มันไปในทิศทางที่ดี
แต่ณวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเอ่อเรายังไม่ทันแบบตั้งไข่ยังไม่ทันวิ่งเลยก็สะดุดขากันเอง อ่าคร
คือคือไม่อยากเห็นการออกมาให้ข่าวในเชิงลบที่มันโจมตีกันเอง
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าแล้วทำยังไงมันจะต้องหยุดชะงักไปไปถึงเมื่อไหร่
ในเมื่อเขา ทำแบบนี้ไปแล้ว เราเดินหน้าเหมือนเดิมอ๋อท
คือทางที่เดินหน้าใช่แต่ว่า มันจะกระทบอะไรไหมครับกับกับโดยองค์รวมถ้า ถ้าสมาคมไม่ได้รับรองเนี่ย
ผมมองว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวฮะคืออาชีพคืออาชีพฮะตอนนี้ สมัครเล่นคือสมัครเล่น สมัครเล่นคือสมัครเล่น
คุณต้องแยกให้ชัดก็บอกแล้วว่าบริบทมันคนละตัว ดังนั้นเลยให้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงนี้ก่อน
คือคนคนไทยเนี่ยมันเกิดการที่สร้างว่าเฮ้ยการยึดโยงเนี่ย คำว่าสมาคมแห่งประเทศไทยปั๊บเนี่ยจะต้องดูแลหมดทั้งประเทศมันไม่ใช่
ผมบอกให้ไปมองว่ากีฬามันเป็นมหาชน ดังนั้นเลยเนี่ยกระบวนการของการจัดการแข่งขันกีฬาเนี่ยกฎหมายประเทศไทย อ่า
ก็ you ก็ใช้กฎหมายประเทศไทย การที่ you ไปเป็น member ของของไอ้อะไร

คุณก็ต้องไปต้องไปอะไรไปรองรับตามกฎหมายที่เขาบังคับมา

ดังนั้นเราที่อยู่ในส่วนประเทศไทยเนี่ยเราก็รองรับด้วยกฎหมายไทย
มันมันต่างกัน นะ ดังนั้นเลยเนี่ยเราจะไปเอาองค์กรภายนอกเนี่ยเข้ามาแทรกแซงในประเทศไทย นะ อ่า อืม
ผมว่าทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ทำกัน
ไปแข่งในซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิก

ถ้าแยกตรงนี้ออกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจบหมดแล้ว

เข้าใจหมด ว่าจริงแล้วเนี่ยมันมันคนละประเด็นกันด้วยซ้ำไป

ของคือของทางสหรัฐอเมริกา

ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว

เขาได้ประโยชน์ด้วยซ้ำไปกับการที่ผมมาทำลีด

สร้างคนสร้างงานสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมา
คุณในฐานะที่คุณไปเป็น member เขาเนี่ย

ใช่มันต้องแยกให้ขาดก่อน
แต่ตราบใดถ้าคุณยังแยกตัวนี้ไม่ขาด
ผมก็คิดว่าการบริหารตรงนั้นมันล้มเหลวไปแล้ว

ผมว่าต้องต้องต้องเอาให้จบตรงนี้ก่อน
ดังนั้นเลยตรงเนี้ย ผมคิดว่าในส่วนของผมเลยเนี่ยครับ
ในส่วนของกีฬาอาชีพเลยเนี่ยเราไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย

เราคิดว่าถ้าหลายๆคนมาช่วยกันสร้างเนี่ย
ผมคิดว่าวงการกีฬามันจะก้าวไปข้างหน้าได้เยอะ
และส่วนหนึ่งเลยเนี่ยนักกีฬารุ่นเยาวชนรุ่นหลังเนี่ย

เฮ้ยอนาคตเขาจะไปเป็นอาชีพได้ เออ
การกีฬาแห่งประเทศไทยเขาจะต้องมาดูแลยังไงบ้าง
เพราะว่าโอเคอันนี้ก็ขึ้นกับการกีฬาได้
ได้มีการพูดคุยหาคนกลางไหมบ้างไหมครับ
คือจริงๆเลยเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยเลยเนี่ย
เราเราเคยคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เข้าใจมาตลอด
เข้าใจแล้วจบไปเนี่ยเราก็คิดว่าทุกอย่างมันจบไปแล้ว ดังนั้นเลยเฮ้ยจู่ๆเลยมาเฮ้ยตัวนี้มันเกิดขึ้นมาตามหลังจากข้อตกลงที่เราคุยกันไปแล้วในที่ประชุม จริงๆเราเราคุยจบไปแล้วใน อืมอ๋อที่มันจบไปแล้วด้วยนะ
ผมไม่ ขอเอ่ยว่าใคร ถูกไหมฮะ อ้อครับ

ซึ่งจริงๆเราเราจบในเวทีที่นั่งคุยกันบนโต๊ะหมดแล้ว
วันนี้น่าจะพอเข้าใจต้นต่อปัญหาแล้ว
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าในฐานะสื่อมวลชนก็อาจจะต้องต่อยอด
เพื่อเพื่อให้อีกฝ่ายได้ชี้แจงในมุมเขา
ซึ่งเดี๋ยวอาจจะเป็นวาระต่อไปแน่คือ

ข้างยากเพราะว่าถ้าอย่างที่พี่ทัชชัยบอก
คือได้คุยกันไปแล้วแล้วสุดท้ายมันยังมีเรื่องตามมา
เดี๋ยวอาจจะต้องลองคุยกันดู
ในมุมมองเขาคือคือเขาอยากจะหาทางออกยังไง
เพราะตรงนี้ก็ถือว่ารับได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว